ใครที่ชอบธรรมชาติอย่ากระพริบตาเลย
เพราะว่าช่วงนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสธรรมชาติ
ที่แสนจะรื่นรมแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้น
พาไปจิบกาแฟหอมที่ผสมมะพร้าวด้วยค่ะคุณค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นการพาคือพาคุณผู้ชมคืนสู่ธรรมชาติ

แน่นอนเรียกว่าสุขสมรื่นรมสุขกายสบายใจแน่นอนเลยนะจ๊ะ
จะไปชมไปเที่ยวไปดูที่นี่ที่ไหน
ไปกันนะคะที่บ้านตะเคียนเตี้ยจังหวัดชนบุรีไปเลย
ตลอดเที่ยววันนี้พาไปเที่ยวชมชุมชน
ตะเคียนเตี้ยอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
ที่นี่มีอาณาจักรสวนมะพร้าวกว้างใหญ่
ภัยศาลถึง หนึ่งพัน ไร่
ชาวบ้านเขามีหัวคิดบันเจิด
สามารถขายทั้งลูกมะพร้าว
แล้วยังนำส่วนอื่นไปแปรรูปขายได้สารพัด
สร้างรายได้ให้คนในชุมชน
เป็นกรอบเป็นกรรมเลยล่ะครับคุณผู้ชม

จุดแรกก็ต้องไปที่ลานวัฒนธรรม
บ้านร้อยเสากันเป็นอันดับแรก
บ้านร้อยเสาเป็นชื่อที่ได้มาจากเสาของบ้านที่มีถึงหนึ่งร้อยสองต้น
มาตั้งเพื่อให้จำกันได้ง่าย
บ้านร้อยเสาคล้ายกับพิพิธภัณฑ์ชุมชน
เป็นบ้านของชาวบ้านซึ่งเปิดให้คนทั่วไป
ได้เข้ามาเที่ยวชมดูของเก่าแก่
สมัยกรุงรัตนโกศิลป์ตอนต้น
มีทั้งตลับเครื่องหัตถกรรมเครื่องประดับ
และข้าวของเครื่องใช้เก่าแก่ที่หาดูได้ยาก
ที่นี่เนี่ยยังอนุรักษ์วิถีการทำของเล่นสมัยโบราณ

มีทั้งปลาตะเพียนและของประดับตกแต่งหลายอย่าง
เรียกว่าใช้วัสดุจากมะพร้าวได้อย่างคุ้มค่าจริง
ชาวบ้านตะเคียนเตี้ยเขาใช้มะพร้าวทุกส่วนจริงครับ
มาสร้างมูลค่าทำเป็นสินค้าของชุมชน
ขายสร้างรายได้อย่างดีเยี่ยม
เช่นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น
โคมไฟประดิษฐ์จากกะลามะพร้าวกระถาง
ซึ่งที่เห็นอยู่นี้เนี่ยทำมาจากมะพร้าวทั้งนั้น
ทีเด็ดของชุมชนนี้ยังมีเมนูเด่นอย่างกาแฟมะพร้าว
เรียกว่าเป็นเมนูสุดแสนจะพิเศษที่ชาวบ้าน
เขาภูมิใจนำเสนอสุดเลยล่ะครับ
ด้วยการใช้กะทิสดแทนนม
พิธีพิถันในการเลือกมะพร้าวลูกกำลังดีเก็บสดเท่านั้น
และต้องกินภายในสามชั่วโมง
เพื่อไม่ให้เสียรสชาติ
ส่วนเรื่องรสชาติรับรองว่าหอมมันละมุนนุ่มลิ้นชิม
และจะติดใจแน่นอนครับ
ชาวบ้านตะเคียนเตี้ยยังมีเมนูพิเศษ

มะพร้าวที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนให้ลองกินกันด้วย
นั่นก็คือเมนูแกงไก่กะลา
ที่มีวัตถุดิบหลักมาจากกะลามะพร้าวอ่อนหั่นชิ้นเคี้ยวกรุบกรับ
รสชาติอร้อยอร่อยจริงครับ
ซึ่งชาวบ้านที่นี่เขาใจดีไม่หวงสูตร
แวะมาเที่ยวก็พร้อมแจกสูตรให้ลองทำกันที่บ้านเองได้
เริ่มจากการตำเครื่องแกง
โครกพริกกระเทียมคาตะไคร้กะปิให้เข้ากัน
เกลือและพริกไทยเล็กน้อย
ตามด้วยกระเพราที่เก็บสดจากในชุมชน
เรียกว่าช่วยชูโรงให้หอมอร่อย
จากนั้นนำเครื่องแกงลงไปผัดให้หอมฉุย
ราดด้วยน้ำมะพร้าวลงไปแทนน้ำซุป
จนเครื่องแกงสุกได้ที่ใส่ไก่ลงไปผัด
ตามด้วยกะลาอ่อนหั่นชิ้นลงไป
ตบท้ายด้วยใบกระเพรา
เท่านี้ก็ได้เมนูแกงไก่กะลา
รสเด็ดอร้อยอร่อยเป็นเมนูที่ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง
เพลิดเพลินกับอาณาจักรสวนมะพร้าว
เพลินตากับร้านค้าในชุมชน
แล้วยังมีเมนูอร่อยจากกะลามะพร้าว
จะรออะไรล่ะครับไปเที่ยวกันสักครั้งกับบ้านตะเคียนเตี้ย
อาณาจักรสวนมะพร้าว หนึ่งพัน ไร่

นี่คงเป็นบักพร้าวน้ำหอม
นี่คงเป็นมะพร้าวที่เยอะมากจริงที่นี่ที่บ้านตะเคียนเตี้ยจังหวัดชนบุรี
เห็นแบบนี้แล้วเฮ้ยถ้าอยู่คนเดียวก็ไปได้ไปเป็นคู่ก็ไปได้ไปทั้งครอบครัวก็ไปได้
ถูกต้องสถานที่ท่องเที่ยวดีๆเด็ดๆนะคะที่แฝงไปด้วยเรื่องราวของศิลปะวัฒนธรรม
เรื่องของวิถีชีวิตแล้วก็อาหารการกินดีแบบนี้นะพลาดได้ยังไงแล้ว